ไฟเลย ไฟไหม้เชียงราย ตรงเนี้ยคุณผู้ชม นิ่มซี่เสงอะ
ถ้าเป็นตรงจุดที่ผมคิดนะคุณผู้ชมนะ
ไฟมันจะไหม้หนักมากเลยลองไปดูได้ใช่ที่ผมคิดหรือเปล่า
เนี่ยมาโคนแออองนี่มาน้องนี่
โอ้โหใช่จริงด้วย ใช่ใช่ตรงที่ผมคิดไว้เลย โอ้โห
มันเป็นบ้านเก่า นั่นกี่คูหามันเป็นคูหาติดติดกัน
ไหม้อย่างรุนแรงฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ดับนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ใกล้แยกบ้านเด่นอำเภอเมืองเชียงรายครับ
ศูนย์กลางของไฟไหม้อยู่ตรงห้องแถวที่เปิดเป็นโรงงาน
แล้วผลิตอะไรรู้ไหมตรงนั้นน่ะยางพาราที่นอนยางพารา
ไหม้ดับยากมากเลยริมถนนผนโยธินนะครับ
ช่วงเชียงรายแม่สายไฟลุกโหมรุนแรงนะครับ
มีการประสานรถดับเพลิงจากหลายหน่วยงานมาช่วยควบคุมไฟ
มายังไงบ้างอะมากันหมดเนี่ยศูนย์ดอนตองก็มา
เทศบาลตะบนท่าสุดเทศบาลตะบนบ้านดู
การบริหารส่วนตะบนท่าข้าวต้มแล้วก็สมาคมแสงธรรม
บรรเทาสาธารณภัยเชียงรายโอ้โหต้องระดมมาขนาดนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับ
เพราะว่าตึกแถวหลังนี้เป็นบริษัทนิ่มซี่เสียงลิสซิ่ง
นะฮะสร้างแล้วแบ่งให้เช่าคาดว่าต้นเพลิงเนี่ย
น่าจะอยู่ชั้นบนของโรงงานพรณภาเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งด้านหน้าเป็นโชว์รูมที่นอนที่ผลิตจากยางพารา
แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะฮะตั้งโชว์อยู่
ส่วนบริเวณด้านหลังตึกนะครับทำเป็นโรงงานผลิตที่นอนยางพารา
ที่พื้นชั้นสองเป็นไม้ด้วยคาดว่าน่าจะมีการจุดเทียน
แล้วเทียนอาจจะล้มล้มเสร็จปั๊บไฟไหม้เลยปุ้ยดอม
จุดเทียน ตอน ค่ำๆดึกๆอย่างเงี้ยนะ จุด เทียนเทียนล้ม
ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะจุดเทียนไหว้พระหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ
แสดงว่าเขาต้องเจอเจอวัตถุพยานที่ที่มันเป็นลักษณะนี้นะครับ
ติดไฟง่ายดิที่นอนยางพาราลามลงมาชั้นล่างครับ
โอ้โหไหม้อย่างรวดเร็วพบว่ารถยนต์ที่จอดอยู่หน้าโรงงาน
โดนเผาวอดไปด้วยส่วน ห้องสองนะครับ
เป็นห้องสองคู่หาด้านซ้ายนะฮะนับไปด้านซ้ายสองคู่หา ครับ
เปิดเป็นร้านขายยางรถยนต์อีกโอ้โห
ตรวจสอบในตึกครับโอ้โหอันนี้ไม่ดีเลย
ไปพบร่างของนางกาบแก้วปัญญาบุญอายุหกสิบห้าปี
ถ้าเป็นเจ้าของโรงแม่ของเจ้าของโรงงานนะฮะ

ท่านหนีไม่ทันเสียชีวิตในกองไฟครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้โอเคล่ะ
จุดเทียนเป็นการ ตั้งสมมติฐาน
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานครับ
คือยังไม่แน่ใจว่าต้นเหตุมาจากเทียนหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าบ้านไหนที่ต้องจุดเทียนบ่อย
เช่นมีห้องพระอะไรแบบนี้หาแก้วมาครอบซะหน่อย